คดีการเสียชีวิตการฆาตกรรมนายบิลลี่รักจงเจริญนะครับ
จากที่สารมีการออกหมายจับ
อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานพร้อมกับพวก
แต่ล่าสุดนั้นเขาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไป

ยืนยันความบริสุทธิ์ใจด้วยนะครับ คนนี้ก็คือนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
คุ้นชื่อกันดีนะฮะเป็นอดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
พร้อมกับพวกรวมสี่คนประกอบไปด้วยนายชัยวัดนายบุญแทนบุษราคำ
เหมือนกันแล้วก็นายกิจสนพงศ์จิตเทพเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
ทั้งหมดถูกนำตัวไปฝากขังครั้งแรกต่อสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมีชอบกลางในคดีฆาตกรรม
นายพรจีรักจงเจริญหรือว่าบิลลี่นะครับ
แก่นนำกระเหลี่ยงบ้านโป่งลึกบางกรอย
หลังเข้ารับทราบข้อกล่าวหาและถูกสอบสวนนานกว่าสี่ชั่วโมง
ในข้อหาฆ่านายบิลลี่นะครับ
ต่อมาสารอนุญาตให้ประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ตีราคาประกันคนที่คนละแปดแสน
เงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
นายชัยวัดพอออกมาจากศาลปุ๊บก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า
ตัวเองกับผู้ต้องหาทั้งหมดทั้ง สี่ห้า คน
เนี่ยนะเตรียมจะสาบานที่บริเวณหน้าสะพานแขวนจุด

ในวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
สาบานวันที่สิบหกก็คือวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับ

แต่งบทละครให้ตัวเองกับพวกกลายเป็นผู้ร้าย
ต่อจากนี้ไปจะเปิดหน้าชนขบวนการเหล่านั้น

ตัวผมที่สุดเนี่ย วันเสาร์นี้ผมจะไปสาบาน ผมจะบอกว่า
ใครทำขอให้มันเป็นยังไง ถ้าผมไม่ได้ทำสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ
ใครกระทำเกิดขึ้นมาแล้วใครไปวางของไว้
ใครไปทำอย่างนั้นเองในหนึ่งสองสามสี่ที่มันเป็น
ขอให้มันมีอันเป็นไปเช่นเดียวกัน
จริงผมว่าคนในพื้นที่คนทำงานอยู่
พูดจริงพูดเท็จต่างต่างนะฮะขณะที่นางสาวพินนภา
ประกันตัวเพราะว่าพวกเขาเองก็กังวลเรื่องของความปลอดภัย
หลังจากที่ผู้ต้องหาทั้งสี่คนได้รับการประกันตัว
อีกเรื่องที่กังวลใจก็คือเกรงว่าจะมีผู้มีอิทธิพล
หรือว่าอำนาจมืดต่างอย่าไปแทรกแซงคดี
ส่วนตัวเชื่อว่าการตายของบิลลี่นั้นเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ
ซึ่งอยากให้คนทำรับผิดชอบ
คือเธอบอกว่าก่อนหน้านี้เธอเคยถูกข่มขู่ด้วย ใช่ใช่ใช่นะฮะก็เลยกลัวว่าพอทุกคนรอดมาแล้วจะไม่ปลอดภัยต่างๆนะครับ
ก็ยังกังวลอยู่ว่า ถ้าผู้ต้องหาได้ได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว ตัวหนูและครอบครัว จะไม่มีความปลอดภัยจะ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาอะค่ะก็คือ คือไม่ได้เจาะจงว่าใครใคร ทำบิลลี่อะค่ะ
คือแต่แต่เชื่อว่าเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ภาครัฐอะค่ะ ก็ คือไม่ได้เจาะจงว่าใครทำ
แต่ก็หวังว่าผู้ที่กระทำบิลลี่ก็ ขอแค่ให้ออกมายอมรับ ผิดชอบที่สิ่งที่เกิดขึ้นกับบิลลี่อะค่ะ
เชื่อเหลือเกินว่าคดีนี้คุณผู้ชมอยากทราบอยากรู้ความจริงแล้วก็เชื่อเถอะว่า
สักวันหนึ่งเราต้องรู้ความจริงว่าใครเป็นคนทำนะขอให้บิลลี่โดนบันดาลให้ให้ความจริงมันปรากฏขึ้นมาแล้วกันนะ
ทำไมสอบสวนเพียงห้าเดือนก็มีการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดได้ล่ะ

มันเร็วเกินไปหรือเปล่าทำไมที่ผ่านมาถึงไม่มีอะไรแบบนี้ล่ะ
ไม่ได้ไปกันแกล้งใครไม่ได้มีการจัดฉากอะไรทั้งนั้น
ส่วนจะมีการออกหมายจับบุคคลใดเพิ่มหรือเปล่า
ขึ้นอยู่กับคำให้การของผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ในส่วนของพยานหลักฐานทางคดีเนี่ยเราได้ รับเรื่องแล้วก็สืบสวนสอบสวนมาโดยตลอดนะฮะหลายหลายนานแล้วแล้วก็พยานหลักฐานต่างๆเนี่ยเราได้นำเสนอศาลทั้งในเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์ในเรื่องของ วงจรปิดในเรื่องการติดต่อสื่อสารและก็พยานหลักฐานต่างๆเราก็
มีพยานหลักฐานนะฮะแล้วก็นำเสนอศาลให้ศาลเห็นว่ามีการกระทำผิดจริงตามที่เรากล่าวหานะครับเป็นเหตุให้ศาลออกหมายจับมานะครับ
ก็ดูกันต่อไปว่าหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลที่มีนั้นเป็นหลักฐานจริง
หรือว่ามีการสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะไอ้ถังน้ำมันที่บอกว่า
มันอยู่ตรงนั้นต้องนานแล้วแล้วมันก็มีโครงกระดูกมีกระโหลกอยู่ตรงนั้น
ทำไมตอนแรกเนี่ยไม่เห็นกัน จู่ทำไมมันโผล่ขึ้นมา ทำไมไม่เจอ
กลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเชื่อมโยงไปยังผู้ต้องหาทั้งสี่คนได้

เพราะหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะอยู่